คุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมไปที่อำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาสนะครับ
ที่นั่นมีงานหัฐกรรมภาพปัก
ซึ่งเป็นหนึ่งในงานหัฐกรรมสำคัญของทางมูลที่ส่งเสริมศิลปาชีพ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
ที่สวยงามและกว่าจะผลิตได้หนึ่งภาพนั้นนะครับ
ต้องใช้เวลาในการปักนับ๑ปี
แล้วก็มีราคานะครับตั้งแต่ หนึ่งหมื่นถึงหนึ่งแสนบาท

ปักพื้นนี้ใช้ระยะเวลาการปักมากกว่า หก เดือน
กว่าจะได้ลายผ้าปักที่สวยสมบูรณ์

ซึ่งศิลปะการปักผ้าเป็นหนึ่งในงานศิลปกรรมสำคัญ
ของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ
สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ส่งฟื้นฟูขึ้นมาจากงานหัตถสินไทย
ที่ช่างโบราณเคยสร้างสรรค์อย่างงดงาม
และโดดเด่นเมื่อครั้งอดีต
นี่คือหมู่บ้านดาฮงตำบลเชิงคีรีจังหวัดนราธิวาส
ครั้งหนึ่งพระองค์ท่านเสด็จเยี่ยมเยือนและทรงเห็นว่า
ราษฎรในจังหวัดชายแดนภาคใต้
มีศิลปะในการปักผ้าได้ละเอียด ประณีตและสวยงาม
และเพื่อเป็นการเสริมรายได้ให้กับประสบนิกร
จึงได้จัดส่งครูฝึกที่มีฝีมือในการปักผ้า

และพระองค์ทรงมีพระราชกรุณาธิคุณโปรดเกล้า
ให้จัดตั้งโครงการศิลปาชีพกลุ่มปักผ้าบ้านกาหลง

เพื่อฝึกหัดให้หญิงชาวบ้านที่นี่
ได้ฝึกทักษะอาชีพเสริมเกี่ยวกับการปักผ้าขึ้น
สตรีบ้านดาหงจึงยึดตามแนวทางพระราชทาน
ดำเนินงานปักผ้าที่จะมีภาพจิตรกรรมเป็นต้นแบบ

และเป็นผลงานที่ออกแบบสร้างสรรค์ขึ้นใหม่
เพื่อสนองวัตถุประสงค์ที่จะนำไปเป็นภาพต้นแบบ
สำหรับงานปักเป็นการเฉพาะ
ลักษณะพิเศษของชิ้นงานแต่ละชิ้นจะมีความแตกต่างกัน
จากแต่ละคนจะมีจินตนาการและวิธีในการปักที่แตกต่างกัน
ตามงานจิตรกรรมที่เกี่ยวข้องกับภาพวิจิตวรรณคดี
จิตรกรรมที่เกี่ยวกับธรรมชาติ
อีกทั้งความสามารถในการใช้สีได้ในการปัก
การไล่สีจากสีอ่อนไปจนถึงสีเข้ม
ความละเอียดในการปักซึ่งจะขึ้นอยู่กับผู้ปัก
การใช้สีซึ่งแต่ละคนจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ปักที่ได้จะมีความละเอียดอ่อนและมีความสวยงามแตกต่างกัน
ที่สำคัญต้องมีสมาธิในการปักสูงมาก
ส่วนระยะเวลาการปักบางภาพใช้เวลาปักสองเดือนถึงสิบเดือน

ผลงานแต่ละชิ้นจะถูกส่งศูนย์ศิลปาชีพเพื่อประเมินราคา
และจะจ่ายค่าตอบแทนตามคุณภาพและความประณีตในการปักชิ้นงาน
ภาพที่ปักแต่ละชิ้นจะมีความหมายต่อศิลปะวัฒนธรรมเป็นอย่างมาก
จากภาพที่ปักจะเป็นภาพที่สื่อถึงวัฒนธรรม
และวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนในชุมชน
สื่อถึงเอกลักษณ์ของความเป็นไทย
ลักษณะงานปักที่ต้องใช้ความประนีตอดทนของช่าง
อีกทั้งยังต้องอาศัยความสามารถในเชิงศิลปะเข้ามาช่วยอีกด้วย
เพราะการจำแนกสีหรือการเลือกได้สี
ต้องให้เหมือนกับสีต้นแบบมากที่สุด
นับว่าเป็นงานหัตถกรรมที่ทรงคุณค่าอีกงานหนึ่ง
เสริมความภาคภูมิใจและความพึงพอใจให้กับผู้ครอบครอง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน